คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะอันนี้ก็เข้าใจว่าพระท่านหนาวเหมือนกัน
เพราะมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปที่สาราริมทางใช่ไหมแล้วเห็นเหมือนกับพระน่ะ
เอาจีวอนคลุมหัวอยู่ แล้วนอนอยู่แต่พอไปดูดีๆเอ้า อ๋อ
พระท่านไม่ได้จำวัดไม่ได้นอนแต่มรณภาพอยู่ตรงศาลาริมทางแบบนี้ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ นู่นอะเห็นไหมอยู่ตรงที่นั่งแล้วเบลอๆอยู่เนี่ยค่ะ ครับ
สาลาริมทางเลยที่ถนนสายหนองเม็กนะคะที่บ้านดุงท้ายหมู่บ้านสมวิไลที่บ้านดุงของอุดรค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็เจอศพของพระวัชกรกองจันทร์อายุห้าสิบสามปีค่ะ
สภาพเนี่ยนะคือเหมือนกับมีเลือดมีเลือดไหลออกจากศีรษะแต่ว่าเลือดแห้งกรังแล้วอยู่ที่พื้นเนี่ยนะคะ
น่าจะมรณภาพมาหลายชั่วโมงแล้วก็คาดว่าพระท่านน่าจะถูกทุบศีรษะโดนทำร้าย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเจอนี่ค่ะเห็นไหมท่อนไม้นี้น้ำตาลเข้มนั้นจริงคือสีเลือดนะคุณผู้ชม
อยู่ตรงข้างอะค่ะเหตุการณ์เนี่ยคือไปเจอ ศพของพระท่านตอนประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นว่าพระรูปนี้ลงจากรถโดยสารแล้วก็เดินไปตามถนน
หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ไปนั่งพักในศาลาตั้งแต่เย็นวันที่สิบเก้าแล้วค่ะแล้วพอมาเช้าวันที่ยี่สิบเนี่ยมีคนเห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมพระท่านมาจำวัดหรือว่ามานอนอยู่ตรงสาราริมทางแล้วมองไปเนี่ยอ้าวเอาจีวอนคลุมหัวอยู่คิดว่าหนาวอยู่เลย
แต่พอไปดูใกล้ๆไปเรียกพระท่านอ้าวปรากฏว่าพระท่านมรณภาพแล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจที่โรงพักดงเย็นให้มาตรวจสอบนะคะ
อืม ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้มีไหมมีค่ะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องสงสัย
คนในหมู่บ้านนี่แหละเอาตัวไปสอบสวน
แล้วก็รู้ว่าคนนั้นเนี่ยเขาหลอนยา
กลัวว่าพระเนี่ยจะมาขโมยของในบ้าน
ก็เลยเอาไม้ท่อนไม้น่ะปักปักปัก
ทุบที่ศีรษะของพระท่านสามที
จนพระท่านมรณภาพเสียชีวิต
ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่คุมตัวมาได้
ที่ก่อเหตุแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ